ไปดูเหตุการณ์ที่ชนบุรีกันหน่อยเพื่อนรักชาวไทยใหญ่สองคนเป็นเพื่อนกันนะคุณผู้ชมย้ำแบบนี้
แต่ฝ่ายหนึ่งเป็นหนี้ฝ่ายหนึ่งอยู่หกหมื่นฝ่ายที่เป็นเจ้าหนี้ก็เลยบุกไปหาเขาเพื่อไปทวงหนี้นะครับคุณผู้ชม
แล้วก็มีการเหมือนแบบเป็นการข่มขู่ว่าถ้าไม่ใช้หนี้เดี๋ยวจะจ้างมือปืนมาดักยิงนะ
ฝ่ายลูกหนี้ก็บอกว่าจะดักยิงใช่ไหมล่ะขอชิงก่อนได้ไหมล่ะเอามีดจ้วงแทงจนเพื่อนตายครับ
เหตุผลเพราะมาทวงเงินหกหมื่นบาทไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
นี่คือสภาพศพของนายผลจันทราอายุ สี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมา
ตายเพราะถูกแทงเข้าที่ใต้ลิ้นปีหนึ่งแผลกลางหน้าอกสองแผลใต้ชายโครงด้านซ้ายอีกหนึ่งแผล
เลือดไหลทะลักนองเต็มพื้นแม้กู้ภัยพยายามจะปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ก็ไม่เป็นผล
สิ้นใจตายกลายเป็นศพเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
ตำรวจสพนปลืมรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณริมถนนภายในซอยทุ่งกลมตานหมัน
ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีเก็บรวบรวมหลักฐาน
สอบพยานแวดล้อมล่ามือมีดดำเนินคดี
พยานเล่าว่าผู้ตายมาทำมาหากินในเมืองพัทยามาหลายสิบปี
มีอาชีพขายน้ำมันให้กับเรือนำเที่ยวบนเกาะล้าน
ก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกันกับนายวีมระบุญมีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนชาวไทยใหญ่ด้วยกัน
เรื่องเงินเงินทองทองไม่คิดว่าจะมาจบชีวิตลงแบบนี้
ตำรวจสอบปากคำนายมงคลธิมราชเพื่อนของผู้ตายระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุตนเองขี่รถจักรยานยนต์มาส่งในผล
เพื่อต้องการทวงเงินจากนายวีระเป็นหนี้อยู่หกหมื่นบาท
กระทั่งตอนสองทุ่มผู้ตายโทรมาตามให้ตนไปรับ
พอไปถึงอู่ซ่อมเรือก็เห็นนายผลวิ่งหนีตายออกมา
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ในสภาพเลือดท่วมตัว
กระทั่งหมดลมหายใจในที่สุด
นแทงอะไรไหม ยังไม่บอกพี่พอขึ้นรถผมรู้ว่าเขาโดนแทงอะเลือดเต็มหลังผมแล้ว เนี่ยผมขี่ไปตอนแรกจะไปส่งโรงพยาบาลไม่ไหว อืม อ๋อรับพี่รับรับจากที่ไหนตอนแรกที่เขาบอกให้ไปรับอะ ซอยหก อ๋อทุ่งกลมตรงซอยหก อ่าพอ อ๋อพอรับขึ้นมาขึ้นรถแล้ว พี่ก็เลยรู้ว่าเขาโดนแทง แล้วเราจะทำไงต่อพยายามจะไปโรงพยาบาลอะ อ่าซอยหกพี่ มันจะเป็นอู่ต่อเรือตรง นั้นอะ ใช่ฮะ วิ่งเข้าไปก็เจอ อ่าใช่ ผมพยายาม
ในการล่าตัวนายวีมรัฐตำรวจต้องให้ลุงจี๊ด
เป็นคนต่อสายโทรศัพท์ไปหานายวีมระ

รับว่าเป็นคนแทงเพื่อนจริงเพราะโกรธแค้น
ที่ผู้ตายขู่ว่าจะหามือปืนมาดักยิง
ดังนั้นเขาจึงชิงลงมือก่อน
ตอนนี้ขอหนีไปตั้งหลักเอาตัวรอด

ชุดสืบสวนตามแกะมรอยมือมีด
กดรอยจากการใช้โทรศัพท์มือถือ
พบว่านายวีมระยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่

ล่าสุดพนักงานสอบสวนขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้ว
ผลประโยชน์และเรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใคร
ขนาดเพื่อนยังหยิบยื่นความตายให้กันได้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน